ก็หน่วยงานปภนะครับของในพื้นที่ก็ได้ติดตามสถานการณ์น้ำมาโดยตลอดนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่อ่างแคนดงนะครับ
น้ำตอนตอนห้าทุ่มเนี่ยน้ำน้ำก็ยังยังไม่มาเยอะนะครับ
แต่ว่าพอจากเที่ยงคืนแล้วนะน้ำเริ่มล้นนะครับอ่างแคนดงนะครับ
จากว่า อำเภอแคนดงของเราเนี่ยเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับ
จากอำเภอเมืองแล้วก็อำเภอบ้านด่านซึ่งถ้าฝนตกทางด้านบนนะครับ
น้ำจะมามาที่แคนโดอย่างรวดเร็วนะครับ
ได้ประมาณสักประมาณเกือบสี่ร้อยหลังคาเรือนนะครับ
ตอนนี้นะครับของอำเภอแคนดงก็ระดมระดมคนนะครับมาช่วยเหลือประชาชน
โดยเฉพาะการนำจิตอาสานะครับมาช่วยก่อกระสอบทราย

ของในบ้านเอาออกมาทันเลย โอ้มาแบบกระชั้นชิดเลย